คุณผู้ชมคะคดีน้องชมพู่เราตามความคืบหน้าให้นะคะ
สี่สิบห้าวันแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้แต่ตำรวจก็บอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เดี๋ยวเราจะเกาะติดแล้วก็ตามความคืบหน้าในส่วนของพยานหลักฐานที่มีเพิ่มเติม
แต่อยากจะให้ไปดูกรณีของนายนารินที่เมื่อวานนี้ศาลมุกดาหารได้ออกหมายจับนายนาริน
แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุเดียวกันพื้นที่ของตำรวจสพกกตูมนะคะคือนายนารินเป็นผู้ต้องหาอีกคดีหนึ่งนะคะ
เป็นผู้ต้องหาคดีอนาจารย์เด็กอายุห้าขวบแล้วสารออกหมายจับตำรวจสพกกตูมก็ไปรวบตัวตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อคืนนี้สอบปากคำต่อเนื่องตลอดทั้งคืนคือตัวนายนารินเนี่ยอายุสักประมาณสี่สิบเจ็ดได้
นายนารินปฏิเสธนะคะปฏิเสธข้อหาอาณาจารย์เด็กผู้หญิงวัยห้าขวบ
แล้วก็ปฏิเสธด้วยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่ด้วยเพราะคนก็เอาไปเชื่อมโยงกันว่าก่อนในพื้นที่เดียวกัน
นายนารินก็เคยถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำคดีของน้องชมพู่ด้วยแต่ณตอนนี้ยังเป็นในส่วนของคดีอีกคดีหนึ่ง
คือเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบที่ถูกอนาจารย์เช้าวันนี้ตำรวจสภ.กกตูมนำตัวนายนรินทร์คนนี้ค่ะ
นายนารินเชื้อคมตาหรือในรินที่ถูกสารจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับข้อหากระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
นายนารินเครียดทั้งคืนแต่ก็นอนหลับได้บ้าง
พอเช้ามาตำรวจก็คุมตัวลงมาสอบปากคำเพิ่มแล้วก็ให้เซ็นเอกสาร
หลังจากนั้นนำตัวขึ้นรถคุมขังไปสารจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะ
ระหว่างคุมตัวนายนารินขึ้นรถคุมขังตำรวจให้นายนารินสวมหมวกไหมพรมแบบนี้ค่ะ

ทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามนายนารินหลายเรื่องที่ถูกจับ
ถามเรื่องคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบเจ้าตัวก็ไม่ตอบอะไร
ทีมข่าวก็ถามว่าตำรวจบังคับให้รับสารภาพด้วยหรือเปล่า
นายนารินอ้างว่า ตำรวจบังคับให้รับสารภาพค่ะ
เนื่องจากว่าต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัวสูงถึงสามแสนบาท
ญาติก็มีเพียงสมาชิกสภาเทศบาล
ที่จะใช้ตำแหน่งในการประกันตัว
แต่ว่าไม่สามารถใช้เป็นหลักประกันได้ค่ะ
ดังนั้นก็ยังประกันตัวไม่ได้นะคะก็ถูกฝากขังที่เรือนจำค่ะ
ครับนายนารินเมื่อวานนี้ก็ปฏิเสธข้อหาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ค่ะ นะฮะเรื่องของการกระทำอนาจารย์เด็กหญิงอายุห้าขวบ
ใช่ค่ะนะครับคือนายนารินเนี่ยตอนนี้อยู่ในสองสถานะนะครับ
หนึ่งคือผู้ต้องหาคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
กับสองก็คือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีการหายตัวไปแล้วก็เสียชีวิตของน้องชมพู่
ใช่นายนารินปฏิเสธทั้งสองอย่างค่ะ ครับ เดี๋ยวเรื่องของนายนารินเนี่ย
หลังสองทุ่มเราขยายผลให้นะครับแต่วันนี้ความเคลื่อนไหวที่สพกกตูมเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ไปนำตัวผู้ชายคนนึงนะ
ชายคนนี้เป็นคนเร่ร่อนนะครับเดินแบกถุงเดินอยู่ในพื้นที่บ้านกกอก
นะฮะเขามาอยู่สองวันแล้วนะคนก็แปลกใจสงสัยว่าเอ๊ะจะเกี่ยวข้องอะไรกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
นะครับเป็นคนนอกพื้นที่คนต่างถิ่นแต่มาเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้
แม้จะปรากฏตัวแค่วันสองวันที่ผ่านมา แต่ใครจะไปรู้ว่าก่อนหน้านี้สิบเอ็ดพฤษภาคม
ผู้ชายคนนี้จะเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านแล้วมาทำอะไรกับเด็ก
โดยเฉพาะคดีน้องชมพู่หรือเปล่านี่นะฮะตำรวจไปคุมตัวมานะครับ
คุณผู้ชมครับชายเร่ร่อนคนนี้นะครับ นู่นนะฮะต้องไป คุมตัวมาจากภูเหล็กไฟ
อะนะหลังจากที่เข้ามาในพื้นที่บ้านกกอกสองวันแล้วนะครับ
ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในหมู่บ้านวันนี้ขึ้นไปอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
ตำรวจกับชาวบ้านต้องไปไล่วิ่งจับตัวกันนะครับเพื่อจะไปสอบถามข้อมูล
เอาไปดูว่าจะเกี่ยวข้องอะไรมากน้อยขนาดไหนกับคดีของน้องชมพู่
นี่ฮะได้ตัวมาก็พาขึ้นรถไปเลย มุ่งหน้าไปสภ.กกตูมนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับ จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่า
เขาต้องการเดินเท้าไปอำเภอเขาวงจังหวัดกาลสิน อ่า ค่ะ
คือพื้นที่แถวนี้มันรอยต่อไปได้นะครับผ่านมาสองวันเนี่ยนะ
ที่ว่าอาจจะเดินเท้าไปเขาวงกาลสินเนี่ยก็ยังเดินไปเดินมา
อยู่แถวพื้นที่บ้านกอกวันนี้ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
ตำรวจก็คุมตัวไปสพกกตูมนะเอาไปตรวจสอบนะครับ
คือที่ผ่านมาทุกคนในหมู่บ้านเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่จะเข้าข่ายต้องสงสัยเนี่ย
ถูกเรียกไปสอบหมดแล้ว ใช่ค่ะสอบกันหลายรอบด้วยค่ะ
ถูกต้องวันนี้เป็นคนนอกหมู่บ้านใช่มาจากไหนยังไงก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาไปสอบนะครับท่านผู้ชมครับผู้ชายเร่ร่อนคนนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้คุยได้ถามเขานะถามเขาว่าเขามาทำอะไรในพื้นที่บ้านกกอก
แล้วมาสองวันแล้วเนี่ยทำไมยังไม่ออกจากพื้นที่
เจ้าตัวบอกว่าเขามาที่นี่เนี่ยเขาต้องการจะไปเขาวงกาลสินแล้วที่เขาไปอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
เพราะว่าเขาขึ้นไปนอนบนภูไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย
อย่ามาสงสัยว่าเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมเขาเคยมาแล้วมาก่อเหตุอะไรกับน้องชมพู่อะไรหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่เคยมาเขาเพิ่งมาครั้งแรก
ไปนอนในภู ครับ ในภูเหรอ
ภายนอกเนี่ยคาดว่าอายุน่าจะสักประมาณช่วงสี่สิบถึงห้าสิบปีครับ
สูงก็ราว๑๕๕เซนติเมตรนะครับผิวสีดำแดง
ผมนี่สีขาวแล้วนะผมก็ทรงรองทรงแบบนี้นะครับ
ที่แขนทั้งสองข้างเขามีการศักดิ์เป็นลายลายเอาไว้นะครับ
สวมเสื้อเชิดสีเทาก็ดูเก่าโซมหน่อย
กางเกงขายาวสีดำรองเท้านี่สวมรองเท้าแตะหูหนีบนะฮะ
แล้วสิ่งที่ติดตัวเขานะครับมีแฉลงที่มีผ้าแดงมัดเอาไว้ด้วยนะฮะ
สะพายกระเป๋าเป้สีดำแดงแล้วก็มีกระเป๋าสะพายข้างสีเทาอีก
และที่สำคัญท่านผู้ชมครับดูนะฮะภาพขวามือสุด
นั่นเป็นถุงกระสอบปุ๋ยสีขาว โอ้โหอุปกรณ์เยอะผู้ชายคนนี้นะครับ
พอไปถึงสพกกตูมทีมข่าวของเราก็ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ไปถามเขาอีกครั้งหนึ่งนะว่าเออพี่ตกลงในกระสอบในกระเป๋าของพี่
ที่สะพายติดตัวตลอดเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะ
แต่ว่าชายเร่ร่อนคนนี้เขาไม่ตอบนะครับก็รีบเดินถือข้าวถือของ
กระสอบเป้อะไรพวกนี้ก็ตามตำรวจเข้าห้องสอบสวนไปนะครับ
นี่ครับตอนที่ตำรวจพยายามไป นำตัวผู้ชายคนนี้มาสอบถาม
ที่สพกกตูมเนี่ยแล้วไปเจอที่ภูเหล็กไฟ
ต้องมีชาวบ้านไปช่วยวิ่งไล่จับนะค่ะนะมีนายโด่กับนายเฉลิมนะครับ
ไปช่วยตำรวจวิ่งไล่จับผู้ชายคนนี้นะครับบอกว่าเขาเจอผู้ชายคนนี้
เดินลงมาจากภูผาพางซึ่งอยู่ติดกับภูเหล็กไฟ
แล้วก็ถือแฉลงถือกระสอบปุ๋ยแล้วก็สะพายเป้มาด้วยไม่พูดไม่จา
ชายคนนี้นะครับพอเห็นตำรวจกับชาวบ้านเนี่ย
วิ่งหนีเลย วิ่งข้ามไปอีกฝั่งถนนหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นไร่มันสำปะหลัง วิ่งหนีไปได้สักประมาณร้อยกว่าเมตรนะ
ชาวบ้านกับตำรวจก็วิ่งตามทันแล้วก็คุมตัวไว้ได้
ผู้ชายคนนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
ดูจากท่าทางแล้วก็ดูเหมือนคนปกติทั่วไปพูดจาสื่อสารรู้เรื่องนะครับ
จากการสังเกตชายเร่ร่อนคนนี้เนี่ยยังชำนาญเรื่องการเดินป่าขึ้นภูด้วยนะ ค่ะ
ไม่ใช่คนแถวนี้คนนอกพื้นที่แต่เดินป่าขึ้นภูแถวนี้ได้แบบคล่องแคล่วมากนะ
สัมภาระที่ชายเร่ร่อนคนนี้แบกมาส่วนใหญ่จะเป็นของใช้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีผ้าห่มด้วยมีถุงพลาสติกที่มัดปากอีกหลายใบนะ
ซึ่งข้าวของเครื่องใช้ต่างสิ่งของที่อยู่ในถุงพลาสติกที่มัดปากเอาไว้หลายใบเนี่ย
วันนี้โอ้โห อยากให้ท่าน เดี๋ยวหลังสองทุ่มเนี่ยเราแผ่ให้เห็นเลย
เดี๋ยวเราจะมาแจกแจงค่ะว่ามีอะไรบ้างด้วยความที่เป็นชายเร่ร่อน
เขาก็แบกทุกอย่างเอาไว้ที่ตัวค่ะ
เขียนโอ้โหลายมือก็สวยนะแต่ไม่รู้เขียนอะไรว่าจะเป็นคาถาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวท่านรอดูนะครับแต่ผู้ชายคนนี้เอาละชายเร่ร่อนคนนอกพื้นที่เข้ามาในพื้นที่บ้านกอก
เห็นล่าสุดเนี่ยคือสองวันนี้แต่ผู้ชายคนนี้จะเกี่ยวข้องกับคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่หรือเปล่า
เรื่องนี้ชาวบ้านบอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจนะ
นี่ครับค่ะทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบปากคำชายเร่ร่อนคนนี้นะคะ

วันเวลาสถานที่ได้หมดครับแล้วก็ตำรวจเขามีกลยุทธ์ในการสอบ
ปากคำเขาจะถามคำถามซ้ำวนไปวนมาไปกลับหลายรอบเขาตอบ
ได้หมดเลยนะคะ แต่เบื้องต้นยังไม่พบความเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่ ครับ
เราจะไปติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะรายงานสดมาจาก
สพกกตูมจังหวัดมุกดาหารค่ะ
คุณวิมลวันครับ อาจจะเป็นเรื่องของสัญญาณ ค่ะ นะคะ
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยค่ะจากการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่
ยังไม่พบความเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่
ขัดข้องเรื่องของเสียงนิดหน่อยชายเร่ร่อนคนนี้นะคะ
ชื่อว่านายสงบนะคะอายุห้าสิบหกปีได้แล้วจากการตรวจสอบนะ
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะก็จากการสอบปากคำ
ก็เหมือนกับว่าพูดจาเหมือนกับคนปกติทั่วไปอย่างที่บอก
ค่ะจำวันเวลาสถานที่ได้หมดนะคะครับนี่ค่ะแต่ตัวนายสงบคนนี้บอกว่า
เดินตามเสียงที่ได้ยินในหัวครับเป็นเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชาย
สลับไปมาอยู่ในหัวแบบนี้ค่ะอืมก็คือเลยเดินตามเสียงไปเรื่อย
เขาบอกแบบนี้นะคะส่วนสิ่งของต่างต่างที่เจอในกระสอบปุ๋ยเนี่ย
มีหลายอย่างเดี๋ยวเราจะมาแจกแจงรายละเอียดเพิ่มเติม
แจงรายละเอียดเพิ่มนะคะนี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะดูในช่วงวันสองวันนี้เนี่ย
บุคคลที่ตำรวจสพกกตูมจะสอบสวนเป็นพิเศษ
นอกจากนายนารินแล้วก็คือผู้ชายเร่ร่อนคนนี้ในวันนี้ ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณวิมวลวันพร้อมแล้วนะคะติดตามการรายงานสดจากในพื้นที่เลยค่ะ

ในการสอบปากคำพนักงานสอบสวนมีการสอบปากคำชายเร่ร่อนคนนี้
แต่ว่าไม่มีการสอบปากคำเพื่อที่จะไปประกอบในสำนวนของคดีน้องชมพู่
เพราะว่าเบื้องต้นนั้นยังไม่พบความเชื่อมโยงกันนะคะ
แม้ว่าบางส่วนเกี่ยวกับเรื่องของคดีเด็กที่ที่มีการเจอเสื้อผ้าต่างในกระเป๋านะคะ
ขณะเดียวกันหลังจากที่มีการสอบปากคำแล้ว
พนักงานสอบสวนก็มีการนำตัวชายเร่ร่อนคนนี้ค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลมุกดาหารเพื่อที่จะตรวจร่างกาย
รวมไปถึงเรื่องของการตรวจสุขภาพจิตนะคะ
แล้วก็จะส่งตัวให้กับพมเพื่อที่จะดูแลต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะที่มีการสอบปากคำชายเร่ร่อนคนนี้กันเลยค่ะ
โดยชายเร่ร่อนคนนี้นะคะทราบชื่อว่านายสงบอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ซึ่งจุดที่ตำรวจไปจับได้
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะหลังจากที่มีการจับตัวได้แล้ว
ตำรวจจึงคุมตัวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทรกกตูม
จากการสอบปากคำในวันนี้ค่ะนายสงบพูดจาเช่นคนปกติทั่วไปเลยนะคะ
จดจำวันและเวลาได้แม้ว่าจะถูกซักถามวนไปวกมาหลายครั้งค่ะ
โดยที่พันธุ์ตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บังคับการ
สืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งมาในฐานะของหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่
ก็เดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะที่สพกกตูม
ในการสอบประคำในวันนี้นายสงบก็ยืนยันค่ะว่าตัวเองเนี่ย
เพียงแค่เดินทางมาที่นี่มาตามเสียงที่ได้ยินในหัว
โดยเสียงนั้นเป็นเสียงของผู้ชายแล้วก็เป็นเสียงของผู้หญิงสลับกัน
เสียงนั้นบอกให้เขาเดินไปที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาลสิน
ระหว่างทางก็เก็บนั่นนี่ใส่ถุงปุ๋ยไปตามปกติค่ะอย่างที่เราเข้าไปตรวจสอบ
มีของที่วางอยู่บนโต๊ะในขณะที่มีการสอบปากคำนะคะก็จะอยู่ในถุงปุ๋ยขนาดใหญ่นะคะ
วันนี้มีของหลายอย่างแต่ที่เราสังเกตเห็นก็จะเป็นเส้นผมนะคะ
ซึ่งนายสงบเนี่ยอ้างว่าเป็นเส้นผมของตัวเองแต่ก็ดูเหมือนจะไม่สอดคล้องค่ะ
เพราะว่าตัวเขานั้นเป็นผมสีดอกเหลานะคะรวมไปถึงปนผมสีขาวปนกันด้วย
แล้วก็จะพบเสื้อคลุมเด็กแขนยาวสีแดงมีดสองเล่มกันไกล
แล้วก็สมุดหลายเล่มที่เขียนคาถาไว้ด้วยซึ่งเขาก็อ้างว่า
คาถาที่เขียนขึ้นในสมุดทั้งทุกเล่มเนี่ยนะคะก็คือเสียงในหัวของเขาเนี่ย
เป็นคนบอกให้เขาเขียนซึ่งทีมข่าวก็สังเกตเห็นข้อความว่า
มีคำว่าตายอยู่ในสมุดทุกบรรทัศน์เลยทีเดียวค่ะนายสงบบอกว่า
เขาแค่เดินผ่านบ้านกกอกแต่ก็บังเอิญไปพบกับนักข่าว
ก็เลยวิ่งหนีขึ้นเขาค่ะเพราะว่าเขาไม่อยากเสียเวลา
ในการเดินตามความฝันไปที่อำเภอเขาวง
ไปฟังเสียงส่วนหนึ่งในขณะที่มีการสอบปากคำ

ต่อมาในเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
หลังจากที่สอบปากคำเก็บลายพิมพ์นิ้วมือ
ก็ถูกนำตัวไปยังโรงพยาบาลมุกดาหารนะคะ
เพื่อที่จะตรวจร่างกายตรวจอาการทางจิตเวท

และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร

ไปดูเรื่องของความคืบหน้าทางคดีนะคะ
วันนี้ความคืบหน้าทางคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูม
นอกจากจะมีการนำเอาชายเร่ร่อนมาสอบปากคำแล้ว
และดูเหมือนจะไม่เชื่อมโยงกับคดีสักเท่าไหร่
ก็ยังมีการเชิญตัวในเสริมสุขภัณฑ์

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านเกษตรสมบูรณ์

มาพูดถึงเรื่องของชายเล่ร่อนต่างนะคะ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีการพูดถึงความคืบหน้าทางคดีบอกว่า
การสืบสวนคดีน้องชมพู่เนี่ย

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ขอให้ตำรวจทำงานนะคะ

แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อน
ส่วนการจับกลุ่มนายนารินเชื้อคมตา
ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบ

ตำรวจได้เรียกพยานมาสอบปากคำ

แต่หลังจากที่มีการสืบสวนคดีไปเรื่อยก็พบว่า

ซึ่งตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐาน

ส่วนนายนารินจะให้การแบบใด

ตำรวจก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยในเรื่องนี้ได้
แต่ยืนยันว่าคดีการข่มขืนเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่นะคะ

ที่คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะจับกลุ่มคนร้ายได้
ท่านบอกว่าคดีคืบหน้าไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ
แต่ว่าในส่วนของประเด็นการสืบสวนสอบสวนนั้น
ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งผู้ต้องสงสัยก็ยังไม่ตัดทิ้งด้วย
เช่นเดียวกันท่ามกลางกระแสข่าวว่า
มีการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้แล้วหนึ่งคนค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิมลวันด้วยนะคะ
สำหรับนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้นะคะ

แล้วก็ตรวจสอบสิ่งของต่างที่อยู่ที่ตัวของนายสงบนะคะ
แต่จากการสอบปากคำในวันนี้เนี่ย
ยังไม่ได้นำไปประกอบสำนวนคดีของน้องชมพู่
เพราะยังไม่มีอะไรที่ไปเชื่อมโยงถึงคดีของน้องชมพู่นะคะ
ก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่พมไปดูแลก่อนนะนะ
ก็คงจะไม่ให้เข้าไปเดินเกี่ยวข้องอะไรในพื้นที่บ้านกกอกนะช่วงเวลานี้
ทีนี้ถ้าย้อนไปดูสิ่งของต่างของผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

เพราะมีอย่างหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อสักครู่เนี้ยที่ท่านเห็นตอนที่ตำรวจเขา
เอามาให้ดูแล้วบอกโอ้โหนี่ลายมือสวยนะ

เขาบอกเขาเรียนเทียบม๓ใช่ไหม

เขียนเป็นบรรทัศน์เรียงเป๊ะเลยนะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเขียนเนี่ยมันหมายถึงอะไรยังไงนะครับ

อย่างบรรทัศน์บนสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเขียนบอกว่าอะไรเนี่ยเยขีดตายตาย
พระรหัสสบดีสิบสี่มีนาคมหก๒
เนี่ยเยขีดตายตายเนี่ยจะอยู่เยอะมาก
ใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ
บรรทัศน์จะมีคำว่าตายอยู่เยอะมากเลยนะคะ

บรรทัศน์ที่สามนี่ขีดขีดทำทำ

อยากอยากตายตายอย่างนี้ค่ะมีค่ะ
มีวินาทีก็มีมีวันก็มี
บรรทัศน์ที่สี่บอกพุทธา
สามมีนาคมหกสองขีดขีดทำทำ

คือสมุดเล่มนี้ที่เขาเขียนเนี่ย
ถ้าดู จากด้านล่างที่เขาพลิกหน้าเอาไว้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

ลักษณะเหมือนเป็นพวก ข้อความต่างเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงิน
ใช่ค่ะเหมือนใช้กระดาษรีไซเคิลอะค่ะ

อันนี้ก็เป็นลายมือสีน้ำเงินนะ

แต่ละหน้าแต่ละแผ่นที่เขาเขียนเนี่ย

ใช่ค่ะก็อย่างที่คุณวิมลวันบอกกับเราไปค่ะ
ว่าข้อความต่างของนายสงบชายเร่ร่อนคนนี้ที่เขียนเอาไว้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาเขียนเป็นลักษณะที่ว่าคล้ายกับคาถา
เขียนตามเสียงที่เขาได้ยินในหัวที่มีเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิง

เขาก็เขียนบรรยายออกมาแบบนี้อืม
ตอนที่ผมเห็นข้อความเหล่านี้ใน
จดหมายในกระดาษในสมุดที่เขาเขียนเอาไว้นะคุณเขียนมาสอน

พูดตรงนะผมผมยังไม่กล้าอ่านตามนะ ผมกลัวเป็นคาถา
คุณอ่านไปแล้วนะเมื่อกี้แต่อ่านไม่ครบ
แต่อ่านไม่หมดอ่านไม่ครบเห็นไหม
นี่นะฮะแล้วก็เนี่ยจะมีสิ่งของอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมดนะครับ
มีอีกแผ่นหนึ่งนะอีกแผ่นหนึ่งที่จะเป็นหน้าที่แบบเปื้อนหน่อยอะ
จะเป็นหน้าเดียวเนี่ยตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ
อันนี้ก็โอ้โหเราก็ไม่รู้เขาเขียนอะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าบางคำเราแปลไม่ออกนะคะคือไม่เข้าใจความหมาย
คำที่เขาเขียนเอาไว้ในกระดาษด้วยซ้ำนะคะ
แต่วงเล็บทั้งนั้นเลยนะถ้าเฉพาะหน้านี้เนี่ยจะวงเล็บเยอะมาก
ข้างบนสุดเนี่ยเป็นที่ในวงเล็บเนี่ยทอทงสละอิคอควายทิกอะไรก็ไม่รู้
นี่เห็นไหมแล้วก็ไล่มาเรื่อยนะครับบางข้อความก็ชัดบางข้อความก็เลอะเลือนแล้วเนี่ยนะ
มีในวงเล็บในเทนมอโลในวงเล็บ นางขีดนี่ ขีดอะไรพวกนี้จะเยอะ

นี่นะฮะ นางขีด อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไมอรัตพุทธโคอะไรก็โอ้เยอะแยะไปหมดเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะสิ่งที่นายสงบเขียนเอาไว้อาจจะแปลความหมายไม่เข้าใจ
แต่ตำรวจบอกว่าจากการพูดคุยเขาพูดรู้เรื่องนะคะคุณภาคภูมิ

ไม่ใช่คนที่จิตใจไม่ปกติจิตใจไม่สมประกอบอะไรนะครับเป็นคนเร่ร่อน
เป็นคนเร่ร่อนค่ะซึ่งตำรวจก็ถามนะคะว่าแล้วทำไมตอนที่พยายามจะจับตัวแล้วต้องวิ่งหนี
เร่ร่อนคนนี้ที่ชื่อว่านายสงบเนี่ยเขาบอกเขาตกใจ
เห็นคนวิ่งไล่เขาเขาก็วิ่งหนีไว้ก่อนเขามาจากกรุงเทพนะคะ
แล้วเขาก็เนี่ยไปจนถึงในพื้นที่แบบนี้ค่ะคือเบื้องต้นตอนนี้ก็ต้องให้ทางพมแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตรวจสอบดูว่าตกลงแล้วสภาพจิตใจของชายเร่ร่อนคนนี้เป็นยังไงบ้าง
กระดาษแผ่นนี้เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยตรงกลางจะมีตัวพิมพ์สีแดงบอกว่าพิมพ์แจกเป็นธรรมทาน ค่ะ
คือเป็นกระดาษที่ใช้แล้วเอามาใช้ซ้ำแบบนี้ค่ะ
เนี่ยกระเป๋าใบนี้เขาจะแบกเป้ติดหลังตลอดมีถุงปุ๋ยมีกระเป๋าสะพายข้าง
แล้วก็ยังมี รูป ของผู้หญิงนะ

เออไม่รู้ไปเอารูปมาจากนิตยสารหรือว่าหนังสือพิมพ์เล่มไหนอะไรยังไง
หนึ่งในรูปนั้นเนี่ยนะเขาบอกกับตำรวจว่าอ๋อเป็นภรรยาผมเอง
อืม ค่ะ เราตรวจสอบแล้วไม่ใช่นะฮะ
โอ้โหแล้วแม่เราเจอคนที่อยู่ในเวทีประกวดที่มีภาพตรงนี้แต่ภาพเธอไม่ติดมาหรอก
ก็ยืนยันกับเราแล้วว่าอ๋ออันนี้เป็นรูปที่สมัยเขาประกวดนางงามกันจริง
ชายคนนี้ก็คงจะไปเจอนิตยสงนิตยสารอะไรมาก็คงจะฉี่คงจะเก็บอะไรมาพวกนี้
ใช่ค่ะแต่เบื้องต้นต้องย้ำว่านายสงบชายเร่ร่อนคนนี้ยังไม่ได้มีอะไรไปเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่นะคะ
เพียงแต่ว่านายสงบเนี่ยทำให้คนในพื้นที่เขาไม่สงบไงคะ
เขาก็ตกใจว่ามีคนต่างถิ่นเป็นคนเร่ร่อนไปเดินอยู่ในพื้นที่ที่เขากำลังหาคนร้ายคดีน้องชมพู่กันอยู่
ก็เจ้าหน้าที่เก็บดีเอนเออะไรไว้หมดแล้วเอาเป็นว่าเรื่องของผู้ชายคนนี้
เดี๋ยวเราขยายผลให้ต่อนะครับทุกผู้ชมครับเพราะ ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดข้อสงสัยตรงไหน
ผู้ต้องสงสัยคนไหนทิ้งเท่ากับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ได้กับอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ตำรวจบอกว่า เนี่ยกำลังสืบสวนสอบสวนอยู่
คืบหน้าไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช่ค่ะ